เราเดินทางถึงรอบสิบหกทีมแล้วก็ฝึกซ้อมเมื่อวานนะครับ
เพื่อแก้ไขจุดบกพร่องก่อนจะลงสนามครับ
เรื่องนี้ครับก็สอบถามไปที่เรืออากาศตรีสมบูรณักผึ่งครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนในชุดนี้ก็บอกว่า
จากการได้พักสองวันลูกทีมก็ฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่แล้วนะครับก่อนจะลงแข่งขันต่อเนื่องที่บาเรน
โดยเน้นไปที่การแก้ไขจุดที่ยังเป็นปัญหาในรอบแรกทั้งเรื่องของความแน่นอนในการเล่นบอลเสิร์ฟการรับเสิร์ฟ
รวมถึงการแก้ไขเรื่องของการบล็อกซึ่งเกมที่เอาชนะเติร์กมินิสถานไปสามต่อสองเซตลูกทีมยังผิดพลาดค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะการบล็อกที่ยังห่างตะข่ายมากก็คือการจัดระเบียบหน้าบล็อกนะครับหน้าเน็ตหน้าตะข่ายเนี่ยต้องจัดให้ดี
ซึ่งมักจะหลุดในช่วงปลายเซตส่วนเรื่องอื่นนั้นก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไร
ทีมไทยจะแข่งในรอบ สิบหก ทีมครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ
ในเวลา สองทุ่มสิบห้านาทีแล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาเที่ยงคืนครับ